บุกมาอยู่กลางทุ่งนาที่ปฐุมธานีเลยนะทุกคน
ไม่ได้มาช่วยเขาเกี่ยวข้าวไปทำกับข้าวนะคะ
แต่วันนี้เราจะพาทุกคนมาตามหาร้านส้มตำที่บรรยากาศ

และมีสูตรเด็ดเคล็ดลับคือน้ำปลาร้าที่เขาต้มเอง
เตาถ่านบอกเลยนัวแซ่บไม่เหม็นด้วย
ยอดขายบอกสั้นง่ายว่า
วันหนึ่งแตะแสนบาทนะจ๊ะ
เขามีสูตรเด็ดเคล็ดลับยังไงที่ทำให้ปลาร้าพารวยได้ขนาดนี้
เดี๋ยวตามไปเลยกับร้านนี้ที่มีชื่อว่า
แซ่บบักแปดแสนสไตล์ทุ่งนา

แซ่บแบบแปดแสนสไตล์ทุ่งนา
ร้านส้มตำวิวทุ่งนาเขียวขจี
ที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครของเรานี่แหละครับ
ร้านนี้อยู่ที่ลาดหลุมแก้วบ้านฉางปฐุมธานี

โดยเจ้าของร้านก็คือแม่เข็มคนนี้นี่แหละครับ
ที่นำสูตรการทำน้ำปลาร้าสูตรเด็ดโดยคิดค้นด้วยตัวเอง
และลองผิดลองถูกมามากกว่าหนึ่งเดือน
ซึ่งที่ร้านก็จะมีทั้งส้มตำถาดที่เรียกว่าแซ่บหลายใจ
เสิร์ฟกันยกถาดพร้อมลีลาการไร่รำจากนางรำสนุกสนานแบบนี้นี่แหละครับ
กับบรรยากาศสวยแบบนี้

ไปพูดคุยกับเจ้าของร้านกันเลยครับ

แซ่บบักแปดแสนสไตล์ทุ่งนาค่ะ

มันเป็นคำอ่าอีสาน
แซ่บมากๆหรือแซ่บคักๆหรือแซ่บอี
หนูเห็นเหลือไปเห็นนางรำค่ะ

ค่ะคืออันนี้คือเมนูที่เสิร์ฟจริงเหรอ?
ใช่ค่ะอันนี้คือเมนูแซ่บหลายใจค่ะ

แล้วก็มีหอยแครงกุ้ง หอยนิวซีแลนด์ปลาหมึกคอหมูย่าง หมูนึ่ง หมูกรอบ

ขออนุญาตให้เสิร์ฟให้ดูเลยว่าจะเสิร์ฟยังไง

ไปไปไปไป
เสิร์ฟยังไงกว่าจะได้กินนานขนาดนี้

คือที่ร้านนี้นะมันมีเมนูเยอะแยะมากมายหลากหลาย

มันนัวแล้วมันไม่เหม็นติดมือ
คือเป็นสูตรที่แม่คิดเองไหมคะ

มันจะให้ความหอมและอยู่ได้นาน

ยอดขายวันหนึ่ง
ร้านเราได้วันละเท่าไหร่คะแม่คะ?
ก็ถ้าวันธรรมดาก็วันละแสน

ไม่รู้จะพูดอะไร ตกใจ
งั้นหนูไม่รอช้าแล้วค่ะตอนนี้กลิ่นมันหอมเยาวยวนใจมาก
ขอบุกเข้าครัวไปดูการต้มน้ำปลาร้า ไปแม่ไปไปทางไหนไปทางไหนไปทางไหน ได้ค่ะ
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมก็เตรียมสมุดปากกา
จดสูตรน้ำปลาร้าพารวยกันได้เลย
ว่าสูตรน้ำปลาร้าของแม่เข็มจะมีอะไรบ้าง
ตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
ตอนนี้จะเข้าครัวมาเปิดสูตรการต้มน้ำปลาร้า
ที่เรียกว่าปลาร้าพารวยค่ะ

น้ำปลาร้ามาจากโรงงาน
ที่ไหนคะแม่ บุรีรัมย์เออ บุรีรัมย์เลยจ้า

มันเป็นปลาร้ารวมอะค่ะหลายๆปลาอยู่ในนี้
แล้วก็เอากากเก่าที่เราต้มเมื่อวานเนี่ยจ้ะ
นี่คือสูตรเด็ดเคล็ดลับของร้าน
เขาจะใช้กากน้ำปลาร้าที่ต้มจากวันก่อน

และเอามาเป็นส่วนผสมของวันนี้

สับปะรด สับปะรดนั่นเอง

ไหวบ่นะ

คุณผู้ชมครับการต้มน้ำปลาร้าสูตรของแม่เข็ม
ก็ต้องใช้เวลานานกว่าสามชั่วโมง
เพื่อให้เนื้อปลาสุกและเปื่อย
โดยทุกห้าถึงสิบนาทีก็ต้องคอยคนตลอดเวลา
เพื่อไม่ให้น้ำปลาร้าไม่ติดหม้อ
หลังจากต้มเสร็จแล้วเราก็จะนำน้ำปลาร้ามากรองเอากากออก
ให้เหลือแต่น้ำปลาร้าแล้วทิ้งไว้หนึ่งคืน
ก่อนจะนำมาปรุงประกอบอาหารทั้งส้มตำ
และเมนูต้มแกงนั่นเองล่ะครับ

เราจะทำเมนูแซ่บหลายใจ

ก็ร้านแซ่บบักแปดแสน
แปลว่ามันต้องแซ่บ มันต้องแซ่บทุกรสชาติ โอ้ยอีหลี มันต้องแซ่บโอ้อลังการ

และอันนี้ล่ะคะ น้ำมะขามเปียกขาดบ่ได้เลยค่ะ
น้ำปลาร้าหนึ่งกระบวย
จะบอกว่าเส้นมะละกอแบบนี้มันคืออร่อยมาก
มันเป็นเส้นแบบสับความเข้มข้น
ชิมไหมลูก มาแม่หนูซิม ไม่เผ็ดหรอก

ป๊าดแซ่บบักแปดแสน
เมื่อกี้แม่บอกว่าอะไรนะไม่เผ็ดหรอก

นี่อันนี้คือเสร็จแล้วสำหรับส้มตำอย่างเดียว
แต่ยังไม่จบเดี๋ยวเราไปจัดจานกันต่อไปจ้า
แม่ได้เวลาจัดจานแล้วอันนี้คือส้มตำตรงกลางที่เราเห็นนะคะ

รองก่อน รองจานด้วยกะหล่ำปีหั่นฝอยผักกาดขาวค่ะ
ที่เขากินกับกับกับเมี่ยงไก่ย่างของเราที่หนึ่งตัวเลยนะ

อันนี้สามชั้นทอดเกลือ สามชั้นนึ่ง
อันนี้เอากินกับเมี่ยงได้ คอหมูย่าง กุ้งตัวใหญ่อย่างนี้เลยเหรอแม่ สามตัว ใช่เมี่ยงนี่ไงเนี่ย คอหมูย่าง ใช่ใช่
สามตัวเลย แล้วก็ ปลาหมึก สาม ตัวแล้วก็หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์จบค่ะ
เมนูนี้ราคาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบบาททานได้ประมาณ สี่ถึงหก คน
และจะบอกเลยว่าถ้าดูถึงตอนนี้คุณโชคดีแล้ว
เพราะว่าแม่บอกว่าใจดีวันนี้
อยากจะแจกผู้โชคดีที่เป็นแฟนรายการ

ให้มากินกันแบบแซ่บบักคักอย่างนี้เลย
รอดูท้ายรายการนะจ๊ะ
แล้วก็อีกหนึ่งเมนูเด็ดก็คือเมนู

มันคืออะไรทำยังไงเดี๋ยวไปดูเคล็ดลับ

วัตถุดิบเดี๋ยวนี้ปลาทับทิม
แล้วก็เกลือแล้วสิทาเกลือน้อยๆ

แล้วเขาก็จะเอาปลาทับทิมไปหนึ่งแล้วจ้ะ

ต้องเอาใส่มาเตรียมก่อน เตรียมจานเตรียมหยังก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวซุปพร้อมปลาแล้วมันจะนิ่ม
ต่อไปเราจะไปเฮ็ดแจ่วขี้กากันจ้า
บักพริกจินดาจ้ะประมาณสามโล
กระเทียมไทยประมาณหนึ่งโลจ้ะ
แล้วก็น้ำปลา น้ำบักนาว
น้ำบักนาวจะคั้นสดผงนัว

เขาจะคั่วประมาณให้มันนิ่มจากจากหน่อยนึงอะค่ะ
หลังจากที่เราคั่วแบบได้ได้ที่แล้วประมาณสองชั่วโมงจ้ะ

ได้แล้วเนี่ยตำ

ผงนัวน้ำมะนาวตำให้เข้ากันจ้ะ
แล้วคลุกคลุกคลุกจะได้แจ่วขี้กาแบบแซ่บๆ
อ่าบัดนี้ก็ปลาทับทิมเฮาสุกแล้วจ้าเนี่ย
แล้วเราก็จะตักใส่กระด้งได้เลย
น้ำจิ้มซีฟู้ดแจ่วขี้กาที่เฮาเฮ็ดเมื่อกี้เนี่ยจ้า
ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วก็พร้อมแซ่บกันได้เลยจ้า แม่
เมนูนี้เห็นแล้วก็น้ำลายไหลเลยนะครับเนี่ย
ทั้งปลาทับทิมนึ่งแจ่วและแจ่วขี้กา

แล้วลีลาการเสิร์ฟของพี่นางรำของร้านนี้จะเป็นยังไง

หมุนไป ไปไป

เลือกใครไม่ได้สักคนหนึ่งใครที่ดูอยู่ตอนนี้เดี๋ยวเรามีแจกดูให้จบนะ
จ๊ะเอามาต่อที่ทางนี้ค่ะเมื่อกี้เปิดเมนูกันไปแล้วสำหรับปลาทับทิมนึ่งแจ่ว
ทางนี้คือ นี่เริ่มเลย เริ่มเลยแม่บอกแซลมอนมาใส่ก็ได้ใช่ไหมแม่ อ่า หมูปลาร้า ใช่ มันนัวมาก คือเอาแซลมอนใส่ลงไปคลุกๆอะ เหมือนได้
ทั้งยำแซลมอนผสมส้มตำแต่รสชาติส้มตำที่นี่คือนัวมันมีความเผ็ดมีความเค็มนัวเปรี้ยวไม่ได้ติดหวาน

เวลามันกินคู่กับผักหวานกับไข่มดแดงอะ

จะไปต่อที่ปลาก่อนก็ได้แม่อยู่ใกล้
หอมขนาดไม่มีปลาร้ายังนัวเลยอะ

แซ่บ แซ่บอีหลีค่ะ หอมพริกคั่ว
ใครอยากได้ความนัวกว่านี้ขอแม่ใส่ปลาร้า

เป็นเมนูสุขภาพมากขอบอก

ไปต่อหมูปลาร้า

ไปหมักกับปลาร้าเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาไปย่าง
ย่างเสร็จปุ๊บก็เอามากินกับแจ่วบอง

อร่อยกับเมนูจัดจ้านของร้านแซ่บบักแปดแสน

ต่อไปเรามาเปิดเส้นทางชีวิตของแม่เข็ม
ฝ่าฟันชีวิตจากการเป็นกระเป๋ารถสองแถว
แล้วอะไรทำให้ชีวิตกลายมาเป็นเจ้าของร้าน
ที่มียอดขายวันละแสนบาท
ดูแลลูกน้องกว่าสามสิบชีวิตได้ล่ะครับเนี่ย
ทำอะไรมาบ้างคะกว่าจะมาเป็นร้านส้มตำได้
แฟนขับรถแล้วเราก็อยู่ท้ายยืนเรียก สุนัข เอ่อชิดในเลย
อย่างนี้เหรอแล้วตอนนั้นแม่มีลูกไหม

ลูกสามคน กับอดีตสามีเนาะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วตอนที่แม่กับอดีตสามีไปทำงาน

ล็อกบ้านไว้เอาลูกไว้ที่บ้าน
แล้วก็กำชับเขาว่าแม่ล็อกบ้านนะห้ามออกไปไหนดูแลน้อง
บางวันที่แบบว่าเราเราไม่ได้ไปสองแถวกับแฟนอย่างเงี้ย
ที่บ้านตอนนั้นมันมีมันมีตลาดนัดไปตลาดนัดไปรับจ้างล้างจาน

หาเงินเพิ่มได้เย็นละเย็นละแปดสิบบาท
แต่เราอาศัยแบบว่าร้านนู้นกับแกงเหลือ

เราก็จะได้ตรงนั้นเอากลับบ้านมาให้ลูก
ความรู้สึกแม่รู้สึกยังไงตอนนั้นอะ

มันก็ถือว่าลำบากแบบสุดๆอะ
หัวอกคนเป็นแม่แล้วลูกสามคน

แม่ต้องเหนื่อยเป็นสามเท่าอะ
เพื่อให้มันมีรายได้มีข้าวให้ลูกกิน
ให้อิ่มท้องใช่ไหม ค่ะ ทีนี้ก็คือ
มาเป็นการขายน้ำปลาร้าได้ยังไง
พี่สาวอะพี่สาวว่าให้ไปทำงานด้วยไหม

ก็รายได้มันก็เริ่มเริ่ม ดีขึ้น ดี ขึ้น
เริ่มดีขึ้นเสร็จปุ๊บได้ประมาณสักสี่ห้าปีอะค่ะ อืม

เราคุยกันไว้ว่าเราเราอยากมีกิจการเล็ก
เป็นน้ำปลาร้าต้มน้ำปลาร้าขายนะ

พอสุดท้ายก็มาได้ สูตรของเราเนี่ยสูตรนี้เลย ค่ะ

ใช่ขายออนไลน์เหลือกำไรวันละพันวันละพันห้า

ก็เลย แล้วหรือพ่อทำบัตรเครดิตให้หน่อย

ก็บัตรเครดิตสามใบก็อยู่ประมาณสามแสน

แล้วมั่นใจว่ามันจะขายดีเลยใช่ไหม มั่นใจ

จริงเหรอ ค่ะก็มีน้องคนหนึ่งอยาก
เขาคง เห็นว่ามันขายดีใช่ ไหมในราคา ล้านสอง ขายเลยเ ซ้งเลยแล้วเงินตรงเนี้ยเอามา ก็ คือร้านนี้ ลูกค้าแน่นไหมวันแรก ใช่ ใช่ค่ะค่ะล้านสอง ค่ะค่ะ ขาย เลย ก็เอามาทำที่ร้านตรง นี้เลยใช่ค่ะ วันแรกแสนแตกค่ะ โหวันแรกจับเงินแสนเลยเหรอ มันความรู้สึกมันเป็นยังไง อ๋อ ค่ะ โอ้มันฟูฉันจะหมดแล้วฉันหมดนี่แน่ฉันจะไม่ลำบาก

แค่นั้นคือว่าคนเราบางทีมันก็ต้องมีเรื่องของความเชื่อเข้ามาประกอบด้วย
อีกหนึ่งเรื่องราวความเชื่อที่แม่เข็มศรัทธาจนทำให้ร้านลูกค้าแน่นจนต้องยกลูกน้องไปกราบขอพร
ไหว้พ่อปู่พญานาคถ้ำนาคาเรียกว่าให้โชคใหญ่หลักแสนเลยล่ะครับ
คนอีสานก็จะมีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาค
แม่นแล้วแม่ก็เปิดทีวีดูพี่มดดำนะ
แม่บอกว่าถ้าแม่มีโชคนะเนี่ย

ใช่แม่ขอทักแสนขึ้นแม่จะแม่จะเหมารถตู้พาพาลูกน้องที่ร้านไป ไปเลย ค่ะ
แล้วปรากฏว่า แสนขึ้น เหมารถตู้พาลูกน้องพนักงานขึ้นถ้ำนาคา ไปกันกี่คน มันได้ ใช่ ไปเลย ใช่ ไปกันสิบกว่าคนพอมาอีกรอบหนึ่งก็บอกขอแม่ขอว่าให้ให้มี อืม

จะพาไป อีก จะ พาลูกน้องปิดร้านไป

ตอนท้ายค่ะเรามีกิจกรรมดีมาฝากเพราะว่าแม่บอกแล้วว่าแม่
โปรโมชั่นเซ็ตตำหลายใจ เซ็ตละ หกร้อยเก้าสิบ บาท แจกทั้งหมด สิบ รางวัล

เศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง

ว่าทำไมคุณถึงอยากมาทานเมนูแซ่บหลายใจที่นี่